พาไปดูพืชผักที่มันแปลก
ชาวบ้านที่เขาปลูกเอาไว้เขาเชื่อว่ามันจะมาให้โชค
มีอะไรบ้างนั้นรวบรวมไว้แล้วไปดูพร้อมกันเลยครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับพืชผักที่มีความแปลก
แปลกขนาดที่ว่าผู้ครอบครองเชื่อว่ามันเป็นของนำโชค
มีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่จังหวัดนครปฐมจะพาไปดูหนุ่มชาวบ้าน
นำผักแปลกหายากอย่างมะเขือยาวแฝดและคณะแฝด
ไปถวายพระเงินพระทองที่วัดสว่างอารมณ์กันครับ
หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละครับ
ผักแปลกอย่างมะเขือยาวแฝดและคณะแฝด
ซึ่งถูกนำมาจัดใส่พานสีทองเพื่อถวายพระเงินพระทอง
หรือหลวงพ่อรวยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
ประจำวัดสว่างอารมณ์แคแถวอำเภอนครชัยศรี

โดยคุณแจ็คชาวบ้านจากอำเภอสามพราน
เล่าว่าเมื่อสองถึงสามวันก่อน
เขาเนี่ยฝันว่าไปเที่ยวสวนของเพื่อน

ต่อมาวันรุ่งขึ้น
เขาจึงแวะไปที่สวนของเพื่อน
แล้วก็ปรากฏว่าได้เจอมะเขือยาวแฝด

จึงขอเด็ดมาเพื่อถวายพระ

และที่นำมะเขือยาวแฝดและคณะแฝดมาถวาย

เพราะเชื่อว่าเป็นของหายาก
และในสมัยโบราณก็มักจะนำมาเป็นส่วนผสมของมวลสาร
ในการทำเครื่องรางของขลังอย่างตะกรุดสาริกา
ที่ใช้ในทางเมตตามหานิยม
และเรียกทรัพย์นั่นเองแหละครับ
ที่จังหวัดสุรินทร์มีลูกมะพร้าวแปลกสองลูก

ชาวบ้านเชื่อว่าจะนำโชคลาภมาให้
มะพร้าวแปลกที่ว่านี้มีสองลูกวางกองอยู่ใต้ต้นมะพร้าวที่ยืนต้นสูงประมาณหกเมตร
ภายในบริเวณบ้านพักเลขที่สองศูนย์ศูนย์หมู่สิบเอ็ดบ้านออดอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์
ซึ่งความแปลกก็อยู่ที่หน่อมะพร้าวแตกออกมาสองและสามหน่องอกทะลุเปลือกขึ้นมาในลูกเดียว
ดูแปลกตาไม่น้อยเลยล่ะครับ คุณสุดสวัสดิ์มาลาศรีเจ้าของบ้านเขาเล่าว่า
เมื่อ สามถึงสี่ เดือนก่อนได้เดินไปเห็นลูกมะพร้าวแปลกแบบนี้สามลูก
ที่บริเวณหลังบ้านซึ่งปกติก็จะมีลูกมะพร้าวหล่นลงมาอยู่แล้วนับสิบลูก
หลังจากนั้นเธอก็แบ่งให้พี่เขยไปหนึ่งลูกและเก็บไว้เองสองลูกเพราะเห็นว่าแปลกดี
หากใครมาขอซื้อก็จะไม่ขายเพราะตั้งใจว่าจะเก็บไว้ให้หน่อแตกยาวกว่านี้
เพื่อปลูกลงดินและตั้งแต่มีมะพร้าวแปลกแบบนี้
ทางครอบครัวก็มีโชคดีมาตลอดส่วนชาวบ้านที่มาจุดทูปเสี่ยงทายขอเลขเด็ด
ก็ได้เลขก้านทูบไปเสี่ยงโชคสองตัวลองไปดูกันเอาเองว่าได้เลขอะไร
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ